เมื่อวานเนี้ยนะมีคนส่งเรื่องนี้มาหาผมเยอะมากนะ

เรื่องของมิวนะฮะกับทางฝั่งนักร้องเกาหลี
แจฮยอนนะแจฮยอนเนี่ยก็คือเป็นประเด็นขึ้นมา
เพราะว่าเหมือนกับบอกว่ามิวเนี่ยมีการไปก๊อป
มิวสิกวิดีโออะข่าวเป็นยังไง คือมันเป็นกลายเป็นประเด็นแบบร้อนในโลกโซเชียล
หลังจากที่มิวสุภสิทธิ์ได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอคอเวอร์เพลง
นี่เป็นการเปรียบเทียบเราให้เห็นชัดนะว่าเป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชมลองดูไปพร้อมกัน ด้านบนเป็นของแจฮยอน แจฮยอน
ข้างล่างเป็นของน้องมิวนะคะ อืม อ่านี่เป็นช็อตต่อช็อตนะ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมก็ อันนี้ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบหัวหมูกับพญานาคนะ
อ้าวอืมอันนี้มิวสิกวิดีโอให้ดูกัน อืม
เมื่อวานนี้หลายคนที่ดูบอกว่าเรายังไม่เห็นมีการเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจน
วันนี้เราเอาภาพมาให้ดูแบบเปรียบเทียบแบบชัดเจนเป็นช็อตต่อช็อตอย่างที่ดูเลยนะ
อืมอะนู่นดูดูจอใหญ่นู่นนะ
ก็จะเป็นช็อตช็อต พอมันมีการวิภาควิจารณ์อย่างไรอย่างนี้ค่ะ
ต่อมาทีมงานของมิวเนี่ยก็ออกมาโพสต์ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาตั้งใจทำให้คล้ายแต่อย่างใด
แต่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจไปตรวจสอบมาแล้วว่าพบว่ามีส่วนที่คล้ายคลึงกันอยู่หลายซีน
อย่างที่เราเอาภาพมาให้ชมกันนะคะหากทำให้ท่านใดรู้สึกไม่สบายใจ
ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งมาณที่นี้ด้วยอันนี้ทางทีมงานของน้องมิวเขาบอก
ออกหนังสือแถลงการ เขาบอกมาเป็นแบบนี้เลยนะ
ออกแถลงการมาทั้งหมดสามฉบับ ถูกไหมฮะแล้วก็รู้สึกว่ามีบางฉบับเนี่ย ค่ะ
แต่ไม่ได้เป็นของแจฮยอน ถูกไหมฮะแต่ทีเนี้ยในมุมกลับกันน่ะรู้สึกจะมีการ
ระบุได้บอกว่าทางฝั่งของมิวไม่เคยรู้จักแจฮยอนมาก่อน
ถูกไหมแต่ว่าก็ยังมีชาวทวิตแล้วก็แฟนคลับของทางแจฮยอนเนี่ย
เขามีการไปตรวจสอบก่อนหน้านี้จนกระทั่งเขาไปเจอว่า
จริงแล้วเนี่ยทางมิวเองเคยตาม
มิวเนี่ยลบออกไป มันก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นอีก ค่ะ
โดนไปอีกคือคือทาง ทางแฟนคลับของแจฮยอนก็พร้อมใจกันออกมาเรียกร้องนั่นแหละ เออว่ามันคืออะไรกันแน่
แฮชแท็กนะคะเพื่อให้น้องมิวเนี่ยออกมาชี้แจงว่าทำไม เอ็ม วี ที่ปล่อยออกมาเนี่ย
ถึงคล้ายคลึงกับของแจฮยอนทั้งที่ แรปที่วางเอาไว้เนี่ยไม่มีของแจฮยอนอยู่ในนั้นเลย
แล้วก็เตรียมตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงประเด็นนี้ด้วยนะคะในพรุ่งนี้เวลาพรุ่งนี้
กัฟมิวใช่ไหมเขาเรียกคือกัฟมิว

รู้สึกว่าจะมากับทางทนายนิด้านะทนายนิด้านะครับ
แต่เมื่อกี้นี้เข็นขึ้นอะไรนะอหอนะ อะไรอะเมื่อกี้เนี้ย

โหหรือว่าอาหา โอ้

ก็คือเป็นประเด็นจริงแล้วก็มีคนคือคนแท็กมาหาพี่เยอะมากรถเมย์คุณผู้ชม
แต่แต่ยอมรับคือคือผมมันไม่ได้ตามเรื่องนี้เลย จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยก็พอถามอืม
ก็เลยถามเข้าไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็เลยมีการไล่เลียง ทั้งสองฝ่ายนะ
ที่ส่งเข้ามาหาผมเนี่ยผมผมผมเห็นแล้วผมก็เดี๋ยวขอไปทำการบ้านนิดนึงก่อน นะครับอืม
แล้วก็จะมาพร้อมกับทนายนิด้าก็ไม่รู้จะมีประเด็นเรื่องของการไป
อ่าว่าคนสำหรับคนที่ไปต่อว่าต่อขานทางมิว

แต่แน่นอนเรื่องนี้
มันเป็นเรื่องที่ทางฝั่งของแจฮยอน

แต่ในมุมฝั่งของแฟนคลับของมิวเนี่ย

แล้วเขาก็เคยขอออกจดหมายมาแล้วสามฉบับแล้ว

คือเป็นเรื่องของสองมุมมองด้วยเหมือนกัน

รอพรุ่งนี้ดู ก่อนว่าทางมิวเนี่ยจะพูดยังไงนะครับบ่ายสาม
เพราะว่าทางฝั่งของของจาฮยอนเนี่ย
เขาก็เหมือนกับมีการรวมตัวกัน

ส่วนทางแฟนคลับของทางบิวเองเนี่ย

คือตอนนี้เป็นงาน ปะทะกันทั้งสองฝ่ายแล้ว

อันนี้คือต้องยอมรับนะมีส่วนคล้ายเลย
แต่แค่โลเคชั่นไม่ใช่ที่ เดี๋ยวลองดูลองดูอีกมุมหนึ่ง

อะเนี่ย เห็นไหมฮะก็ก็เดิน

อ่า มันเนี่ย ยืนอันหลัง วาง เฟรมมุมข้างเดียวกัน

ตรงเวลาครับฝั่งเกาหลีมืดฝั่งเราสว่าง
ไม่หรอกแต่เอาจริง โทรไทม์โซนเหรอแม่

ผมว่าปัญหามันอยู่ที่ทางทางคนจับผิดต้นสัง
ไม่ใช่ อยู่ที่ต้นสังกัดของทางมิว
ตอนแรกถ้าเกิดออกมาพูดว่าโอเคได้รับ
มาจากของแจฮยอนนะมันจบแต่แรก
เออแต่พออันนี้คือออกมาบอกว่าไม่รู้จัก
ไม่เคยวาง storyboard อ๋อไปบอกเขาไม่รู้จักศิลปินเกาหลี ก็เลยของขึ้น ใช่ บอกไม่เคยดู เอ็ม วี ของแจฮยอนบอกว่าไม่รู้ไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย อ๋อนั่นแหละก็ไปตอบงั้นเขาเลยขุดไงเธอ ตาม feel ไม่ได้วาง story อะไร อ๋ออ๋อใช่งั้นเขาขุดอยู่แล้ว เป็น

คือสี่เพลงนั้นที่เขาเห็นไหมคุณดำอ่านซิ
อันนี้คือที่เขาไปเอาเหมือนกับแรงบันดาลใจจากสี่สี่เพลงนี้
ซึ่งไม่ได้มีเพลงนั้นอยู่ด้วยเนาะ
ก็เดี๋ยวรอฟังมิวพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง ว่าเขาว่ายังไง
แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน พี่หนุ่มมีคนบอกว่าในบอกในโซเชียลบอกว่า
บ้านพี่หนุ่มที่ไหนคะจะส่งเสียมกับจอบไปให้เผื่ออยากจะขุดอะไร
ตายแล้ว ไม่ต้องส่งก็ขุดได้ค่ะเราไม่ต้องใช้เสียมกับจอบขุดเลยค่ะ
รวมเงินกันซื้อเสียงกับจอบให้พี่หนุ่มเผื่อจะขุดอะไรเพิ่ม
แต่เรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องขูดหรอกเดี๋ยวมันผุดขึ้นมาเอง

นะครับเดี๋ยวจะพยายามพยายามติดตามเรื่องนี้ต่อไปนะครับ